สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะต้องเรียกว่าวันที่สามมกราคม สองมกราคม สอง ก็เริ่มทำงานแล้วนะบางที่นะเธอ
ใช่ก็เรียกว่าสวัสดี นะคุณผู้ชมแต่ว่ารถก็ยังไม่ติด

คือพฤหัสศุกร์ยาวไปถึงมาอีกที วันที่หก เลยเสาร์อาทิตย์เลย
เพราะฉะนั้นก็มีหลายคนที่ยังล้านลากันอยู่ใช่ไหมล่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าแบบกลับมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ

สดใสมากดูแบบปีใหม่นี้สดใสทุกคนสดใส ทุกคนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ จริง คุณแม่มด

นี่เมื่อกี้ฉันเห็นในห้องแต่งตัวชื่อของรถเมย์

แต่ปีนี้แม่โมต้องมีอะไรที่สดใส

ก็อาจารย์บอกให้ไปทำบุญที่ไหนบ้างล่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันแนะนำให้สิวัดทั่วไทยเลย
เอาทั่วไทยเลยนะคะสำหรับท่านที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดด้วย
ไปที่แรกนะคะคนกรุงเทพเนี่ยหลายคนยังไม่เคยไปคือวัดไตรมิตรวิทยาราม
ที่มีพระพุทธรูปทองคำเนื้อสร้างจากเนื้อทองคำบริสุทธิ์เนี่ย

ปางมารวิชัยค่ะไปไหว้เลยนะคะอยู่เขตสัมพันธวงศ์ก็นะ
ตรงใกล้กับนี่เลยเนอะหัวลำโพงอะใช่ไหมเข้าไปไงก็เจอ
ก็ย่าน ย่านย่าน ย่านที่แบบว่าหาของกินได้เยอะด้วยอะ เลี้ยวไปหน่อยเดียว
อีกที่หนึ่งก็คือไปที่นครปฐมนะคะวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิหาร
เป็นสถูปเจดีที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
ค่ะสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นู่นเลยท่านให้สร้างครอบเจดีย์เดิมไว้นะคะ
เราไปไหว้เนี่ยข้างในก็จะมีพระบรมศาลีริกฐาตุ
ซึ่งในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยทรงบูรณะวัดนี้ให้สง่างามมากขึ้นแล้วก็เป็นวัดประจำของรัชกาลที่หกค่ะนะ อืม
ไปเลยนะคะนี่ก็เป็นเขตปริมณฑลของกรุงเทพเนาะ ที่ไหนนครปฐม
ปฐมนี่นี่ ก็คือพระปฐมเจดีย์นี่แหละ อ๋อเพิ่งไปรู้เป็นวัดประจำของรัชกาลที่
ใช่เนี่ยเพิ่งรู้นี่แหละส่วนวัดพนัญเชิงที่พระนครศรีอยุธยาแน่นอนนะคะทุกคนรู้จักแล้วว่าเป็นวัดที่เก่ากว่า
เก่ากว่าสร้างก่อนที่จะมีอายุทยาซะอีกเนี่ยนะคะแล้วก็อยู่จนถึงตอนนี้
รอดพ้นจากตอนที่เสียกรุงไปได้เลยนะฮะเพราะอยู่ตรงข้ามกับเกาะ
ตอนนี้ก็ ภายในก็ประดิษฐานพระพุทธไตรรัตนายกนายกหรือว่าหลวงพ่อโต
เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะอืม
ก็ไปขอพรเรื่องหน้าที่การงานจะเด่นทางนี้

เป็นที่ที่แม่น้ำเจ้าพญาแม่น้ำป่าศักดิ์มาเจอกันด้วย
เป็นวัดที่อีกที่หนึ่งก็ไปเมืองกาลกันนะคะที่วัดถ้ำเสือ
เป็นวัดที่มีความสวยงามเป็นที่เรื่องลือเลย
หลวงพ่อชินประธานพรพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในเมืองกาญ

พระพุทธรูปนี้อยู่บนเนินเขารวมถึงพระอุโบสถอัธมุกทรงไทย
ก็คือแปดเหลี่ยมนี่แหละประดับลวดลายสุดวิจิตรนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นไปเลยขึ้นบันไดไป ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ขั้นเอง
ถ้าใครเดินไม่ไหวมีรถลางนะนะฮะค่าขึ้นก็สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
มองลงมาจากด้านบนเนี่ยเห็นภูเขานาข้าวเห็นเขื่อนวชิราลงกร

อันนี้หลายคนไม่เคยรู้เลยนะว่าขึ้นไปแล้วมองลงมาจะสวยขนาดนี้
แต่ชื่อเนี่ยเคยได้ยินชื่อวัดถ้ำเสือวัดถ้ำเสือ
ส่วนที่เชียงใหม่ต้องไปนี่ค่ะวัดเกรดการาม
เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามตามแบบล้านนาเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นมีพระธาตุเกรดแก้วจุลามณีซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิด
คนปีจอไม่ใช่ปีจอก็ไหว้ได้
แต่ถ้าคนปีจอคนที่เกิดมีพระธาตุประจำปีเกิดเนี่ย
ให้ไปไหว้ซะเพราะว่าการที่เราไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของเราเนี่ย
เวลาเราปีอันเป็นไปเนี่ยพระธาตุจะนำเราไปสู่ สวรรค์จริง
นำทางเรานะฮะดิฉันเกิดปีปีเสือก็คือพระธาตุช่อแฮ

ตัวแม่มาแล้วไปไหว้พระธาตุก่อน
จะลาทำไมล่ะก็ไปวันนี้ไปถ่ายสิ
โอ้คุณแม่ มันมีชเวดากอง มันมีชเวดากอง
แล้วก็มีที่จังหวัดตาก ที่แทนที่แทนได้คืออะไร
จังหวัดตากอยู่ที่จังหวัดตากอีกอันหนึ่ง
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าตรงเลยต้องชเวดากอง

คุณไปพม่ากี่ครั้งคุณไม่เคยไปด้วยชเวดากอง

ปีนี้คุณแม่ต้องปีชงใช่ไหมคะ?
คุณแม่ก็ต้องยอมรับเพราะการที่เราเจออุปสรรคเยอะทำให้เราแข็งแกร่ง

ใช่ เออเนี่ยตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่เกตการามได้ละ ที่จริง
พระธาตุอินแขวนก็ดีคือมันก็จะเป็นอีกแบบนึงอะ

เทพทันใจที่แบบว่าคุณพี่ไปพูดเอาไว้แล้วทุกคนตอนนี้ไปพม่าจะต้องไปคือ

จะใช้คำว่าเทพทันใจที่มดดำบอก คือเป็นเทพทันใจองค์ชี้ข้างถูกไหมชื่ออะไรนะคะวัดวัด เขา เออใจเขาอู้ใครไปก็ต้องไปน้อง ไปก็ต้องตาม พี่ วัดใจ เขา คนทำ ตามคุณแม่ใหญ่เลยคุณแม่ทำ
ไม่ใช่ต้องไปเจอพระอาจารย์คนนั้นจะตามไม่ได้หรือเปล่าเม

เมื่อก่อนเนี้ยโอ้ยแต่ไปเมื่อก่อนก็อยู่วัดนั้นแต่พระเขาไม่อยู่เลยแบบ

นัดที่แบบว่าแต่ถ้าสมมติพี่ได้เจอเขาครั้งเดียวนะเขาบอกได้หมดเลยว่าปีนี้พี่จะเจออะไร

รุดเพราะว่าถามว่ารุ๊ดจะคอยเช็คในแต่ละเดือนแต่ละเดือนว่า
เนี่ยอย่างปีนี้ที่ไม่เห็นไปพม่าเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่เจอ

ท่านก็จะไปอยู่ในป่าแล้วแบบไปสร้างเจดีในป่า

งั้นมา มา มากับเราก่อนนะคะ

วัดพระธาตุเขาน้อยก็เก่าแก่มากนะคะ
อยู่ในตัวเมืองน่านเลยตั้งอยู่ที่บนดอยเขา

เดินขึ้นบันไดหน้าก็ได้ประมาณสามร้อยขั้นเอง

ขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดูให้ดู

แล้วก็ถ่ายรูปแน่นอนนะครับเพราะว่าวิวสวยมากนะคะ

เป็นจุดที่จุดที่เราเห็นในรูปนี้ไม่ใช่นะฮะอีกจุดหนึ่งจะเห็น

ฉะนั้นมาช่วงพระอาทิตย์ตกดินแล้วถ่ายภาพนี้จะสวยมากค่ะ ใช่ไหม

วัดโสธร วัดหลวงพ่อโสธรนะคะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง
ของชาวแปดริ้วมีผู้คนจากทั่วสารทิศ
ไหว้มาบนไข่ต้มเนี่ยโอ้โหต้มไข่วันวันเป็นแสนใบแล้วมั้งนั่นน่ะ
ขอบารมีจาก ท่าน ให้คุ้มครองในเรื่องต่าง น้ำกี่ นาทีแล้ว
เสริมสิริมงคลกับชีวิตได้ทุกอย่างนะการงานความรักความสำเร็จ
เพื่อนฝูงบริวารอะไรเนี่ยหลวงพ่อโสธรครอบคลุมมาก
ไม่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมทุกวันที่คนไม่ค่อยได้มาไหว้องค์จริงรู้ป่ะ
อ่าใช่สิ คนชอบไปไหว้องค์จำลองถ้าในชีวิตของคุณ
คุณจะไปถวายไข่ไปถวายอะไรไปถวายที่องค์จำลองได้
แต่อย่างน้อยคุณจะต้องเดินมาไหว้องค์จริงกันบ้างบางทีอันนี้ขอเตือนในฐาน
คนไม่รู้หมดใช่ไหมพี่ไม่รู้คนคิดว่าองค์ที่เราไปติดทอง
นั่นคืออุโบสถใหม่องค์ที่เราแบบว่าไปถวายนางลำ
ไปถวายไข่ องค์นั้นคือองค์จำลองว่าสำหรับให้คุณปิดทองนั่นคือองค์จำลอง
องค์จริงอยู่ใกล้กันไหม ก็ต้องเดินมา ถูกต้อง ตึกที่เป็นหินอ่อนสีขาวไหม
ไม่ได้ไกลกันเลย แล้วก็องค์จริงก็คือองค์กลาง องค์กลางนั่นแหละคือองค์จริง
นั่นแหละค่ะส่วนที่จังหวัดอ่างทองก็ไปวัดขุนอินทประมูล
เป็นวัดเก่าแก่สร้างแต่สมัยสุโขทัยนะฮะ ก่อนจะมีอยุธยาอีกอืม
เป็นพระนอนที่ยาวเป็นอันดับสองของประเทศไทยเห็นรูปในทุกการท่องเที่ยวทุกที่
ทุกปีจะต้องมีภาพนี้นะฮะ รองจากพระนอนที่วัดบางพลีใหญ่กลางที่ จะทำ อืม

เอาไปประจวบบ้างวัดห้วยมงคลแน่นอนนะฮะ
อันนี้เห็นกันแต่ไกลทีเดียวที่มีองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
เดิมชื่อวัดห้วยคดต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
พระราชทานนามใหม่จากห้วยคดเป็นห้วยมงคล
ปัจจุบันก็เลยเป็นชื่อหมู่บ้านชื่อโรงเรียนชื่ออะไรไปหมดเลยห้วยมงคลเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็เราพาลงใต้บ้างสุราธานีที่สวนโมกพระรามค่ะ
เดิมชื่อวัดทานน้ำไหลก่อตั้งโดยท่านพุทธชาติภิกขุ
ภายในก็เป็นสวนสงบร่มเย็นค่ะ
ไปนั่งวิปัสสนาไปนั่งสมาธิกันได้นะฮะ

แต่พอเข้าไปนั่นเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ
มีโบสถ์แบบที่แบบว่าเรียบง่าย
แล้วก็มีเหมือนเป็นพุทธประวัติ
มีที่เป็นเอ่อ ก็เรียกว่าอะไรนะ
พิพิธภัณฑ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะคือ ไปตรงเนี้ยไปสวนโมกต้องควรจะไป อืม

ส่วนนี่แหละนี่สิบที่แล้ว

ก็แนะนำเรื่องการไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดนะ

สิ่งหนึ่งทุกวันนี้เวลาดูหนังคุณดูจากไหน

ไม่เสียสิฉันก็ใส่แว่นสีฟ้ากันไว้สิ

พกไม่ได้ไม่ใช่รถเมล์มดดำพกไม่ได้อันนี้คือดูตลอดเวลา เออฉันก็เดิน อ๋อเหรอ ไม่รู้

ฝรั่งยอมแพ้คนไทยจริงเขาบอกเลยเขายอมแพ้เพราะว่าเขาพูด

คนสมัครปุ๊บสามเดือนแรกดูฟรี
ใช่ฉันก็เป็นเหยื่อ
เดือนแรกคุณดูฟรีณบัตรนาวณบัตรดน
เหลือหนึ่งเดือนดูฟรีแล้วเราก็จะจ่ายไปรายเดือน
กลายเป็นแบบว่ามีการแชร์กันด้วย
ดูแชร์กันกี่คน มีพี่สาวและพี่เขยก็รวมหนูด้วยสามคน สามคน ส่วนใหญ่ก็ประมาณ

จนในที่สุดทุกวันนี้มันกลายเป็นแบบว่า
เออมันก็ต้องดูขนาดตัวเองไม่ได้แบบชื่นชมในการดูหนัง

เยอะมากอะเขาเป็นคนแนะนำหนังดิฉันตลอดเวลาโอ้ไม่น่า

ลองดูหนัง เราคุยเรื่องเก่าๆละคร เก่าๆแล้วนางรู้หมดอะ เออ นาง ดูหมด ใช่ แต่จริงๆก็จะดูตอนกลางคืนกันเนี่ยส่วนใหญ่ นั่งรถ โอ้ใช่ เอาถ้าเรื่องเก่าๆรู้แต่ว่าเรื่อง ใหม่ทั้งเกาหลีทั้งฝรั่ง นะ อีหนุ่มรู้ทุกอย่าง อืมเออ
คุณจะเชื่อไหมฮะว่าเราเพิ่งรู้จักกันมาสักปีกว่า

กล้างแปะกล้างอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะทุกวันนี้ไม่ต้องมันวิ่งมาเอง
อะมันก็โดนทำลายไปแล้วหรือดูหนังฟรีตามเว็บทั้งหลาย ทุกอย่างเขาปราบปรามหมดแล้วนะครับคือวันนี้สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขารายงานรายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจ แอปต่างๆหายไปหมด
บริษัทสื่อผู้ให้ความบันเทิงทั่วโลกเนี่ยที่นับหุ้นของบริษัทเป็นหุ้นที่ปรับตัวดีที่สุด
ในหนึ่งทศวรรษฮะ อืม
จากนี้ยังให้ผลตอบแทนมากกว่ากี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหม
เท่าไหร่ เมื่อไหร่ทีวีไทยจะมีผลตอบแทนอย่างนี้ให้ได้ยินบ้าง เนาะ สี่พันเปอร์ ว่า ทำไมอะ

ทำรายได้สูงขึ้น สี่พันเปอร์เซ็นต์ ให้กับบริษัท
ก็อ้วกเลยสี่พันบ้าบอ ทั่วโลก
นี่แต่แต่บาปบุญนะเธอบางเรื่องก็ไม่ได้นะ
ใช่ เป็นหนังเกรดบีที่แย่มากนะคือแบบเราไม่เอาออกด้วยนะ
ยังอีกยังอีกยังอีกไอ้หนังเดียวออกไปอะไรอันนะ
มูลค่าทางการตลาดเนี่ยเพื่อพุ่งขึ้นเกือบ หนึ่งจุดห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ

กลายเป็นหนึ่งในสี่สิบบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในสหรัฐอเมริกาตอนนี้
ในวันที่หนึ่งมกราคมในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามตอนนั้นเขาเพิ่งเริ่มต้น
ปีสองพันห้าร้อยสามประมาณสักเก้าปีที่แล้ว เก้าปีที่แล้วถ้านับวันนี้ก็คือสิบปีพอดีเนี่ยนะฮะ ค่ะ อืม
ราคาหุ้นดังเก่าจะมีมูลค่าตอนนั้นพี่ซื้อไว้แค่หนึ่งล้าน
ณวันนี้ผ่านไปสิบปีไอ้หนึ่งล้านที่คุณเคยลงทุนไว้เมื่อเก้าปีที่แล้ว
วันนี้คุณจะมีสี่สิบสามล้าน ยู เอส ดอลลาร์ สี่ สิบสาม สี่ พัน อ๋อเพราะว่ามันขึ้นมาประมาณที่พี่บอกว่า สี่พันเปอร์เซ็นต์ น่ะ
กว่าเท่าอะนะฮะและในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามธันวาคมถือว่าเป็นผลตอบแทนที่สูงถึง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเกินสี่พันเปอร์เซ็นต์อีกแม่

นับจากราคาปิดตลาดคุณคิดดูเองแล้วกันว่าถ้าวันนั้นเอาคิดง่าย
สมมุติเรามีเงินล้านบาท เราไม่ต้องไปพูดดอลลงดอลลาร์นะ
คุณลงทุนไว้ทิ้งไว้เลยเอ๊เห็นธุรกิจทำหนังไอ้ตัวนี้ไว้อะ ต้องเงินเย็นๆนะทิ้งเอาไว้
วันนี้ผ่านไปเก้าปีแบบปิดตาเหมือนเราซื้อกองทุนรวมจะต้องซื้อต่อไปเรื่อยๆถูกต้องไหม ใช่
ปิดตาไว้ คุณมีเงินล้านหนึ่งคุณจะเป็นเจ้าของเงินสี่สิบสามล้านบาททันที ปีวันนี้ อ่า
ปีเอง เก้าปี ไม่ต้องไปแม่เท้าแชร์ด้วย ไม่ต้องไปลงทุนบิตคอยน์ไม่ต้องไปลงทุนเฟอร์เรคด้วย
เข้าไปในเว็บไซต์เมื่อก่อน ถ้าดูหนังฝรั่งนะก็เสียตังค์ แต่มีทุกเรื่องเหมือนกัน
เมื่อก่อนเราก็ดูหนังฟรีอะเนาะพวกเว็บเถื่อนอะ

พวกเราเอาจริงพวกเราอย่าโลกสวยคนไทยดูเว็บเถื่อน

ก็ใช่ไงก็ แบบไล่แผ่นมาเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

จริง อันดับหนึ่งของโลก ประเทศไทยติดอันดับหลายเรื่องมากทีเดียว
ก่อนจะดูอะไรหนังลงแป๊บเดียวอะอู้ฉันสะใจฉันสะใจจะตาย
พจน์อานนท์เล่นหนังกูยังโอ๊ยฉันดูแล้วค่ะเอ้าไปดูที่ไหนมา

เกาหลีไงโอ้โหร่ำรวยเลยอะ

เซิร์ฟเวอร์เยอะที่สุดใน อ๋อสมัยก่อนก็เห็นแบบว่าซีรีส์เกาหลี
ที่มาเป็นแผ่นต้องแบบดูแผ่น แล้วซับไตเติลมาหมดเลยเห็นไหมฮะ ใช่

ออกอากาศแทบจะพร้อมกับเกาหลีอะเกาหลีออกเสร็จปุ๊บ ซับปั๊บขึ้นเลย เราต่อเลย
หาอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหม ก่อนติดไงตอนนี้ไม่ต้องละ
เพราะฉะนั้นคุณก็ดูแล้วกันนอกจากละครไทยที่เยอะแยะมากมายมหาศาล
วันนี้ความฝันของคนทำละครคืออะไรรู้ไหมฮะ
วันนี้ไม่ใช่เฉพาะ วันนี้ไปลงนี่ แต่เยอะมากเลยละครไทย เขาทุนเยอะมากแม่เขาให้ทุนเยอะ
ซื้อไป ลงเต็มเลยบุ เพก็ ไปลงละ บุพเพสันนิวาสก็ลงละหมายทุน ในการโฆษณาก็ เยอะเอาอย่าง นี้ดีกว่า
ก็เนี่ยเคว้ง อืม มาก เคว้ง ของลูกคุณไพบูลย์ ของลูกคุณไพบูลย์เป็นคนทำเคว้งเนี่ยแหละ
ก็เป็นแบบว่าชีวิตเนี่ยของคนไทยเนาะ
อีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าคนไทยแค่ทุบสถิติเลยทีเดียวนะคะติดอันดับโลกก็คือเรื่องของการเสริมอึม
ผลการสำรวจเก็บสถิติศัลยกรรมทั่วโลกของสมาคมศัลยกรรมแพทย์ตกแต่งเสริมสวยนานาชาติ
วัยรุ่นทั่วโลกในช่วงอายุ สิบแปด ปี หรือว่าต่ำกว่า สิบแปด ปี
นิยมเสริมจมูกมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ
โดยมีจำนวนผู้เข้ารับการเสริมจมูกทั้งสิ้น ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ราย
รองลงมาก็คือการศัลยกรรมเสริมหน้าอกและก็ดูดไขมัน
เมื่อเจาะลงไปในกลุ่มการศัลยกรรมเสริมหน้าอก
อยู่ในช่วงอายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีทั่วโลกเลยนะคะ

แม่อยู่บนหัวหนูพอดีเลยนะคะอะไรแบบนี้
พบว่าวัยรุ่นไทยให้ความสนใจต่อการศัลยกรรมเสริมหน้าอก
ถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับประเทศอิตาลี

โดยสาเหตุหลักเลยคือต้องการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับร่างกายนั่นเอง
ซึ่งนายแพทย์ธนัญชัยอัศดามงคล
เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่ง
แล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลบางมด
ก็บอกว่าอายุที่มีความเหมาะสมในการทำศัลยกรรม
ปกติสรีระร่างกายของผู้หญิง
หยุดการเจริญเติบโตในช่วงอายุยี่สิบปีเป็นต้นไป
โดยเฉพาะในส่วนของฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ
การเจริญเติบโตของตัวเต้านมเองจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ยิ่งในช่วงของการตั้งคันหรือว่าให้นมบุตรเอ่ยหลังคลอดเอย
ร่างกายก็จะแบบมีสภาวะขึ้นขึ้นลงยังไม่เสถียรคงที่
เช่นเดียวกับประจำเดือนที่แบบว่ามีผลต่อฮอร์โมน
แล้วก็การขยายตัวหรือว่าหดตัวของเต้านม
ดังนั้นเลยอายุที่เหมาะสม
สำหรับการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอก
ก็คืออายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปให้ร่างกายแบบ

รวมไปถึงกระดูกมีความพร้อมก่อนอะไรแบบนี้
ซึ่งบอกว่าถ้ายังมีการรับฮอร์โมนหรือการทานยาคุมกำเนิดอยู่

ส่วนกลุ่มสาวประเภทสองก็สามารถทำได้
แต่ด้วยโครงสร้างของผู้ชายก็จะมีขนาดใหญ่กว่า
แล้วก็เนื้อหน้าอกไม่มี
ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับการทำหน้าอกของผู้หญิง
เทคนิคการผ่าตัดก็จะแตกต่างกันไป

ก่อนทำการผ่าตัดควรจะตรวจร่างกาย

ศึกษาให้ดีเพื่อจะประเมินรูปร่างลักษณะของตัวเอง

ใช่อายุที่ร่างกายพร้อมที่จะทำ

ปรากฏโป้โตมาไหล่กว้างอีก
ยังใหญ่ออกมาอีกอะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้คนทำศัลยกรรมกันแบบว่ากลายเป็นปัจจัย
เป็นเรื่องปกติอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เด็กที่ยังไม่ยี่สิบหรืออะไรหน้ายังไม่เข้าที่

ก็ยังมีแฟทอยู่บางทีไปทำไปดึงแฟทออกมันเลยไม่ได้

หมายถึงว่าโครงหน้าเฉยไม่ได้ฉีดริ้วรอย

ทำโบท็อกริ้วยังไม่มีเลยอะไรอย่างนี้ไปเติมตรงไหน
เก็บมัน ไว้ก่อนเลยมัน มันจะ เก็บรูปหน้า

ใจ ย้อนกลับไปอายุสิบเก้า ยังไม่ต้องแบบศัลยกรรมทำโบท็อกไปก่อน

อย่าพึ่งนะโบท็อกแล้วก็เลเซอร์เอา อะเอาเธอไอเธอมาเอาเทอร่า เด็กหนักไป มันมีความ

แปลงจริงนะคุณแม่เนาะเมื่อก่อนอะการการทำศัลยกรรมทุกคนจะไม่มีใครยอมรับเป็นเหมือนกับว่า
เป็นพวก ล่าแม่มดอะ เออเป็นพวกแม่มดอะ จนทุกวันนี้ดูสิเชิดหน้าชูตากันทำกันได้ ต้อง ปิดบัง กลายเป็นเรื่องผิด ดูต้องแอบ

ทำแล้วสวยไง มันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วดูสิว่าคนเราแม้จะมีกินไม่มีกิน ใครใครทำได้ก็คืออาย นะถ้ารู้ความจริงเนาะ ทุกคนก็จะบอก ปิดบังสุดฤทธิ์
อย่าไปเชื่อม้าเพราะม้าเขาจะเอาคนไปทำไง ก็เห็นม้าไปอยู่ที่มีอาทิตย์หนึ่งไหมล่ะ ส่วนใหญ่เวลาไปของถ้าเป็นของพี่ม้าจะประมาณ

ทำชุดใหญ่อะก็อาทิตย์หนึ่ง แต่เขาถ่ายรูปมาตรงตลอดเลยไงจนเขียวยิ่งเขียวยิ่งเขียวไปกินกาแฟอยู่ข้างโรงแรมแล้วอะ เออเพราะว่า สิบวัน มันกลายเป็นเรื่องปกติไง
ทุกคนก็มากินหน้าเขียว เขาบอกว่าคนผูกหน้ากันเต็มเลยที่เกาหลี

ไปเกาหลีแล้วเวลากลับมาเมืองไทยก็จะเห็นแบบคนเวลาขึ้นเครื่องบินด้วยกันก็จะแบบ คันหน้า พวกเด็กก่อนเข้ามหาลัย

ที่ต้องทำออกมาแล้วสวยแน่คืออะไรรู้ป่ะ อย่างเดียวเลยคือตา ที่ไหนก็ทำไม่สวยเท่าเกาหลี ใช่ไหมมันจะแบว คือ เออเขาบอกตากรีดกรีดดี ใช่ตาแบวเนาะ
แล้วแบบว่า เราอะตาเหี่ยวแล้วใช่ไหม เด็กลง

พี่ม้าก็บอกไหนจะหลับแล้วทำอย่างอื่นด้วยสิ
เนี่ยคน เรา พอสิ ก็ไม่ได้ต้องการ เออ เจ็บทีเดียวไหนๆจะหลับแบบจะกี่ตาไงไหนดึง เลยค่ะคุณแม่ไป สิ ทำ ทีเดียวใช่ใช่ ใช่ไหมเจ็บ ทีเดียวเจ็บทีเดียวแม่บอก เจ็บทีเดียวเออม้าบอกเหรอ ม้าบอกเหรอเก่งเก่งเนาะ เจ็บทีเดียวลูกแต่
เพื่อนพี่ม้าที่ไปทำแต่ละคนก็ดีงามนะ
เห็นไหมสวย พี่มน พี่ใหญ่ดีมาก ใหญ่นี่เด็กเลยอะใหญ่อะ เขาให้ เขาเปิดเผยใช่ไหมเขาลงไอจีนี่หว่า พี่ใหญ่เอามานะ พี่ มนน่ะโอ้ ยเด็กลงไปเยอะเลย อืมไปกับ คุณแม่มา เออไม่ พี่ใหญ่ทำมา เหรอ
พี่ม้าอยู่ที่เกาหลีคือทำหมด ไปเที่ยวไม่ได้
บางทีสงสัยเอ๊ะลูกเขาไปทำหรือเปล่าลูกตัวเด็กๆอะพอคุณแม่เริ่มทักหมดนะ เห็นใคร เขาไปเที่ยว
ตัวเด็กๆว่าไม่ต้องแล้วจมูกมันจมูกไม่มีอะ ไม่ มันกลายเป็นธุรกิจดารา
พาคนไปทำศัลยกรรมเลยนะ ไอ้บุ๊กอีบุ๊กใช่ไหมอีบุ๊ก ส้มเช้งใครอีกวะ

ดูแม่บุโกะสุดยอดเลยอะ

ในฐานะที่ตัวเองเห็นคนทำมาเยอะนะ

หมอเมืองไทย เก่งกว่าเห รอ หมอไทย เก่งสุดเว้ย เก่งกว่าอ๋อ

ไปกรีดตาที่เกาหลีกลับมาทำนมที่ จมูกฉันว่าเมืองไทย

หน้าอกเนี่ยที่ไหนก็สู้เมืองไทยไม่ได้

คุณจะต้องไปศึกษาดีว่าหมออะไร

ตอนก็มันเบี้ยว จมูกจมูกมันเบี้ยว พี่ทำอะไรเนี่ย

จมูกมันเบี้ยว ไอ้หนิงเนี่ยแหละเป็นคนพาไปทำ ไอ้หนิงพี่หมอสมศักดิ์คือแบบว่าเอามีดลงกี่โมงก่อนจะทำอะ อ๋อเหรอ
หนูจะต้องขอเจ้าแม่กวนอิมตอนแรกก็อย่างนี้เลยหมอหมอ
ยังไงหมอลดราคาอีหนิงต่อแบบว่า เมื่อก่อนก็ยังไม่ได้มีเงินเยอะ
ทำให้เหลือรูเดียวแล้วมึงไปลดราคาของ

แล้วให้ฉันไปเสี่ยงเซียมซีว่าเจ้าแม่กวนอิมให้ทำหรือไม่ให้ทำ

จมูกก็เลยได้จากจมูกถ้างั้นฉันได้คางไปแล้วหมอ

ที่นางหมอเขาเชื่อมากปรากฏว่าตัวเองก็ไม่พอ

แต่แค่แบบทำยังไงให้ชีวิตมันเปลี่ยน
ลงมีดเว้ย ลงยังไง

ต้องวางยาสลบไว้ก่อนเหรอ หมอฉีดค่ะฉีดยาสลบค่ะปรากฏว่าต้องลงมีดตีสี่แล้วต้องพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่

ตายแกดีนะเนี่ยถ้าให้แกทำหน้าหนาวเลยนะ
ยังเป็นอะ แต่ก็ทำ อ๋อเหรอ

พี่ก็ดูปังอยู่นะพี่ก็ปังเนี่ยเห็นไหมทุกวันนี้
มาแนะนำเรื่องการจัดหิ้งพระนะคะ
มีสามอย่างให้คำนึงถึงเท่านั้นไม่ได้ยากเย็นเลย

อันที่เป็นมุมอับเป็นที่คนต้องเดินผ่านไปผ่านมาผ่านข้างบนที่จะทำหิ้งพระเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ
หรือว่าใกล้กับห้องน้ำยิ่งไม่ควรใหญ่
และถ้าหากว่าใครมีห้องชั้นบนที่ว่างอยู่สักห้องก็จัดไปเลยให้โล่งโปร่ง สะอาดไปเลย อืม
แต่ถ้าไม่งั้นก็เป็นห้องที่ไม่มีอย่างอื่นก็คือเป็นห้องพระนั่นแหละค่ะ
ทีนี้ก็แนะนำให้เลือกห้องที่เป็นโปร่งสะอาดที่สุดแล้วก็ไม่มีการเดินผ่านไปมาแล้วก็อยู่ในที่ต่ำ
เนี่ยนะคะแล้วถ้าหากว่าสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่ที่การบูชาพระเนี่ยก็อย่ามาอยู่ใกล้ๆ
ทีนี้ถ้าไม่มีเลยจริงเลยบ้านเล็กมันก็เอาไว้หัวเตียง นะคะเป็นที่เล็กๆหน่อย อืม
ทีนี้พอมาถึงที่เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือทิศที่เหมาะสม
เขาก็บอกว่าต้องดูที่แรกเนี่ยเขาก็มีการบอกดูตามท่าเจ้าของบ้านอะไรต่างนะนะ
แต่ถ้าเป็นแบบไทยนั้นเนี่ยนะก็คือหันไปทางทิศตะวันออก อย่างเดียวจบเลยอืม
ทีนี้ท่านมีปัญหาหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นก็เหลืออีกที่หนึ่งคือทิศเหนือ
คือทิศตะวันออกคือว่าหมายถึงว่าทุกปัญหาก็จะมีทางออก
ส่วนที่เหนือก็จะชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง
ทีนี้การจัดลำดับเหมาะสมแน่นอนนะคะไม่ว่าเราจะนับถือกี่อย่างก็ตาม
แต่พระพุทธรูปต้องอยู่เหนือสุดและอยู่ตรงกลางค่ะ
จากนั้นลดหลั่นลงมาก็เป็นองค์พระมหากษัตริย์ที่เราเคารพบูชาเพื่อ
นึกถึง ความดีของท่านที่ทำให้เราเป็นแผ่นดินอยู่จากนั้นก็เป็นเทพที่เราบูชามาจะวางซ้ายวางขวาใครที่เลี้ยงกุมารเครื่องรางของขลังวางไว้ที่จะวางไว้ยังไงเนี่ยนะฮะถ้าแยกออกไปเนี่ยก็จะดีหรือไม่ก็ไว้ในที่ลดหลั่นลงมาทีนี้แต่แน่นอนค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ว่าเราจะยึดเหนี่ยวอะไรก็ตาม
แต่ถ้าหากว่าเราทำตัวไม่ดีหรือว่า
ไปโกงเขาไปประพฤติตัวไม่ดีผิดลูกผิดเมีย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ สามารถจะ ฝ่าความชั่วนั้นมาช่วยเราได้ ไม่ได้ช่วย อะไรค่ะ
ถูกต้องช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ
จบกันเพราะฉันก็ชั่วอยู่ เอ้ยไม่สิ

เขาเรียกว่าควรจะรู้ก่อนจะไปเที่ยวเกาหลี

ถ้าคุณจะไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่า

อืม เดี๋ยวกลับมากันฮะ
หวัดดีแล้วสิ ไม่หวัดดีแล้วค่ะคุณ
ไม่ได้สิ แหมอ่อนน้อมถ่อมตน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกรอบทุกรอบอย่างนี้นะ

อย่างนี้สำหรับหลายคนที่แบบทำงานออฟฟิศ
รู้สึกว่าไม่อยากจะอ้างว้างนานนะคะ

สำหรับหนุ่มออฟฟิศให้คุณผู้ชมกัน

เครียดบ้างไม่รู้จะทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้แบบ
กลัวแบบว่าอยู่กันแล้วก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า

เดี๋ยวนี้เขามีไงไปแอปไงแบบว่าปีเพลงเลยแล้วก็

มีอะไรอีกนะที่พี่ช่ามันชอบร้องชื่อ

จะมีอีกเว็บนึง ที่แบบร้องมีคนมาร้องคู่กันกับเราด้วยอะ

สามก็ไปเป็นสมัครแพ็คเกจดูหนังนะคะ
สี่ชมไลฟ์สดแก้เหงา
ขับรถหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ก็คือไปทำงานพิเศษเพิ่มไงแม่ อ๋อ

เดี๋ยวนี้เขามีแกรปมีอะไรเขาเปิดโอกาสให้เรา
ทำเสาร์อาทิตย์อะไรหรือตอนกลางคืน พาร์ทไทม์แป๊บนึงก็ได้

คือหนูก็เคยถามแหละนั่งคนที่นั่งแกรปว่า
เวลาเขาจ่ายเงินเขาจะเราจะรู้ได้ไงเราจ่ายไม่จ่าย

เขาจะต้องเราจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อน

มันก็จะตัดพอเราตัดเนี่ยเราก็คนก็ไม่เห็นเรา

สมมุติเราว่างจากสมมุติสี่โมงเย็น
เลิกงานใช่ไหมคะแล้วก็เปิดระบบเลย

จะได้ไม่เหงาเลยจะได้เจอผู้คนบ้างอะไรแบบนี้

ง่ายคุณผู้ชมนอนดีกว่า นอนดีกว่า

อ่านเร็วจนเขาปรับรูปให้แกไม่ทัน

ทำงานมาตลอดทั้งปีเยอะใช่ป่ะ

ถ้าสมมุตินอนกลางคืนจะต้องได้แปดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง

ยังไงเมื่อก่อนไม่ค่อยแต่เดี๋ยวนี้แบบต้องได้
เป็นสิ่งที่แบบว่าตัวเองทำได้เมื่อปีที่แล้วดีใจมากเลย

คุณแม่นอนนาน และ ยาว ติดนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มารวมกันนะ

ดีจะได้เป็นเนี่ยจะได้ไม่เป็นความดันโลหิตสูง

ด่าฉันงั้นอย่างนี้หยอดเลยเปลี่ยนตัวยาปุ๊บ อืม อะไร อะ

มี มีนาเมษาเนี่ยคนไทยได้ใช้กันทั่วทั่วถึงแล้วนะฮะ ค่อยๆยาวยาว

คนที่นอนไม่ค่อยหลับแต่คุณคุณต้องใช้แบบสติในการในการที่แบบว่า

มีนาเมษานี่คือน่าจะกฎหมายน่าจะผ่าน

ในฐานะตัวเองใช้อยู่ขอให้ใช้ของเมืองนอกเถอะ

ท่านผู้ชมถ้าสมมุติตอนนี้คุณจะไปเกาหลีกระแสเกาหลีฟีเวอร์

ก็ยังเกิดขึ้นมากมายเนอะเหมือน
เหมือนหนังว่ากระบองฉันอยากจะไปเกาหลีมากเลย

อยากไปเจอกับโอป้าซีรีส์เกาหลีเนี่ยก่อนที่เกิดเรื่องราวโรแมนติกบางที
ไปเกาหลีใหม่แล้วจับกูไปดูบ้านฟูมาพามาทำไมอะ
นี่ไปแล้วงานคราวเล่าความรู้สึกก็เป็นบ้านหลังนึงแล้วไงริมริม น้ำ เขาก็ไป ถ่าย รูป ทำทาง อุ้ย หนู อารมณ์เสียหนูกลับพี่ หนูกลับ
ซองเฮเคียว กับเร จำได้หรือเปล่า

ตอนจำได้ว่าความรู้สึกเลน

เขาดังถล่มเลยนะ ตอนแรกมายังไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนเป็นนักร้อง มีคนเดียวที่โคโปรแกรมไปถ่ายรูปเอาไว้บอกเออ
คนนี้ดังฉันบอกเหรอเหรอดังเหรออะไรอย่างเงี้

กลับมาเลนเป็นอีกคนนึงเลยอะ

เหมือนตอนนั้นเขามานั่งรอสัมภาษณ์ใช่ไหม
ฉันต้องไปนั่งรอสัมภาษณ์เขาที่เวียดนาม

เกาหลีอย่างที่บอกว่าหนึ่งปัญหาผีน้อยเยอะเหลือเกิน
คือผีน้อย ผีน้อยคือคนที่แอบไปทำงาน

มอบตัวกลับบ้านคุณจะไม่มีความผิดแต่หลังจากนี้เขาจะเอาจริงแล้ว

แต่ทุกวันนี้ขอบอกเลยเข้าเกาหลี

คนเกาหลีเนี่ยนะฮะอยู่ดีไม่ใช่ไปเห็นเขาหน้าตาดี

แล้วถ่ายรูป โดน ถ่าย รูป ไปถ่าย รูปเขาไป ถ่ายคลิปเขา
ขอบอกว่าคนเกาหลีจริงแล้ว

คนเกาหลีจริงเป็นคนที่เครียด

เขาเรียกว่าอะไรนะเขามีที่ส่วนตัว

เราจะไปแบบไปถ่ายรูปเขาอย่างนั้น อันนั้นคือผิดเลย เขาเข้ามาเลยนะ

การทำศัยกรรมหน้าเขาหล่อสวยกันหมดอยู่แล้ว

ถอดเสื้อถ่ายรูปโอ้เกาหลีเขาเอาคุณจริงนะฮะ

เขาเลยนะกฎหมายเกาหลีเนี่ยหากแอบถ่ายโดยไม่ได้รับการยินยอมเนี่ย

คนนี้จริง คุกนะคะ เจ็ดปี หรือเขาปรับไม่ใช่ห้าร้อยเหมือนเราที่ตบกันปรับห้าร้อยขึ้นจบนะ ใช่
ล้านวอนคิดเป็นเงินไทยค่าปรับคือเก้าแสนบาทฮะ
จะเห็นได้ว่าโทรศัพท์ทุกรุ่นที่เกาหลีเนี่ยนะฮะเวลาถ่ายรูปเนี่ย
ใช่ห้ามปิดเสียง ต้องให้แชะ
ถูกดังแชะแชะแชะปิดเสียงก็ไม่ได้เนี่ยทั้งนี้ก็เพราะอะไรนะ
เห็นของตกอยู่ที่เกาหลี หยิบเลย อืม อุ้ยหยิบเลย อุ้ยโชคดีจังเลยอะ
จริง เจอเจอมือถือตก โชคดีของฉันอะ เจออะไรเกิดขึ้นคะ
อย่า หยิบนะอย่าหยิบของที่เขาตกอยู่เป็นของตัวเองนะถ้าโชคดีแบบนี้ อ่า
หากพบเจอของที่ ตกอยู่เนี่ยหรือคน ลืม ทิ้งไว้เนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตาม อ้าวไม่ใช่โชคดีเหรอแม่วันนั้นอะ
คนเกาหลีจะไม่หยิบมาเป็นของตนเองบางคนอย่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่ป้ายรถเมล
ร้านอาหารอย่างเงี้นะฮะหรือแม้แต่ในห้องน้ำเนี่ยกลับยังพบว่าของยังอยู่ครบ
จริงเหรอ จริงเหรอ ฉัน เคยไปแล้วแบบกระเป๋าฉันหายไปใบๆเลยอะเหมือนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็น งาน
นะฮะกลับจริงจะวางไว้อยู่บนรถอะ กลับมาเนี่ยเพราะว่าของไม่จริง
ญี่ปุ่นต่างหากที่ไม่หาย ญี่ปุ่นยังไม่หาย ไม่เขาอาจจะหมายว่าเผลอหยิบไปคือเขามีกล้องเยอะไงอาจจะโดนจับ
ไม่ใช่ของตัวเองอย่าไปหยิบของคนอื่นอาจจะ กลับมาเนี่ยพบว่าของตัวเองเนี่ยคนเกาหลีเขาจะไม่แตะต้อง
ไม่ไปหยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเองโดยเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยหากทำของหายที่เกาหลีส่วนใหญ่จะได้คืนเหรอ

ไม่ใช่ไปแต่ละครั้งแบบโอ้นะฮะ อยู่ในรถไฟกรุณาอย่าส่งเสียงดัง
ไม่ไม่ได้สักประเทศแหละ แต่ของเราเนี่ยไม่ค่อยรู้การใช้ที่สาธารณะเราของเราก็ไม่ได้นะ ยากเลย
พี่ของเราจริงก็ไม่ได้ดังนะ ของเราพี่เคย ไม่ได้ เราเงียบ
แต่ว่าไม่ได้ทำอะไร ของเราดาราเราที่เคยไปถ่ายรูปอะไรนั่นไง

เดินแบบมีพื้นที่ว่างให้เดินแบบเหรอคะ

ถ้าเขาอยู่รวมกันเนี่ยวัยรุ่นเราไม่ธรรมดา
สังเกตถ้าสมมุติคุณขึ้นไปที่ญี่ปุ่น

ฮ่องกงก็เป็นฮ่องกง

ทุกคนจะก้มหน้าแล้วก็กดมือถือของตัวเอง

แต่ถ้าสมมุติคุณจะเห็นชัดเจนญี่ปุ่นเห็นชัดเจน

แม้กระทั่งฮ่องกงเราค่อนข้างจะเห็นชัดเจน
ทุกคนจะปิดเสียงเงียบฮะ

แล้วก็ทุกคนจะมี หูฟังตัวเองทุกอย่าง
แต่ทุกคนจะปิดสายเงียบเพราะว่าถือเป็นมารยาทเลยนะฮะ
เวลาอยู่บนรถไฟจะไม่ใช้สายโทรคุยกับใครจะสังเกตว่าคนอ๋อ

แต่ของเขาไม่จะไม่ใช่สายคุยกับใครนะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวอย่าลืมปิดเสียงโทรศัพท์ด้วย
ผ่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ตามมาติดติดเจอผู้ชายหล่อๆโอปป้าโอปป้า
ชอบไปเรียกเขาอย่างนี้จริงนะวันนั้นฉันไปอู้ตาย
เวลาฉันไปเนี่ยกระเทยตามเยอะไง โอ้เจอผู้ชายหล่อๆวิ่งตามเขาก็หันมามอง

แล้วเขามีปฏิกิริยา แล้วเขาไง เขาเขาเขาหยามเลยเขา อะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำหน้าเซ็งเลย อย่าไปเป็น privacy ของเขา อย่ามาล่วงเกินความส่วนตัว

เรียกกันก็ต้องแบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยินยอมหรือคุณรู้จักกันมาก่อนจริงๆ หรือเป็นแฟนกันเท่านั้น สรรพนามที่ถ้าไม่รู้จักกันอีกอย่างนึง
จะไปเรียกชื่อธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะต้องมี ต้องมีคำ นำหน้า เรา ชิน กับการดูซีรีส์แล้วเราก็จะจำคำศัพท์ไงคะจำคำศัพท์ ไปอย่างนี้นี่งานเข้าเลยอะ อย่างเงี้ย เอาง่ายๆดีกว่า
ป้าเป็นไงต้องเรียกเช่น Vice President ตำแหน่ง ต้องมาก่อนชื่อ เรียก คุณเรียกตำแหน่งใช่ ใช่ แล้วดูทีวีก็รู้แบบว่าท่านประธาน พี่สะใภ้ใช่ไหมจะไม่เรียกชื่อนะ อ่าจะมีความเคารพกันมีลำดับขั้นเยอะกว่าคนไทยอีก ใช่ไหมแม้แต่การ เออ ถูก นะ
นั่งรถน่ะใครจะนั่งข้างคนขับหรือคนขับเป็นใคร
นั่งหน้านั่งหลังซ้ายขวามีหมดนะ

แต่ในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่คนไทยควรจะรู้เอาไว้

บางทีเราเห็นชักโคกปิดฝาไว้เราจะไม่ค่อยกล้าใช้ใช่ไหม

จะบอกเวลาที่เกาหลีเวลาเขาเข้าห้องน้ำแล้วเจอชักโคกปิดฝาอยู่เนี่ย

โอ้ โอ้เจอเลยหนอนน้อย อีเมโจตายลอย เลยอะเจอนองอะ
สมมุติหากเจอชักโคกปิดฝาในเมืองไทยแล้วก็นั่นแปลว่า

พร้อมใช้งาน นะฮะ ถึงว่า ถือว่า เจิงอยู่เลย
บางทีเรางงในห้างเราเห็นห้องน้ำสะอาด

ญี่ปุ่นก็ปิด อย่างคนอย่างญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างคนเขาเข้าใจว่าสะอาดไงเปิด
โอ้ my อีกอีกหลาย

ไทยเวลาเรากินกันเราจะชอบลืมเก็บจาน
เพราะเราถือว่าเราเสียเงินแล้วเราทำไมจะต้องไปเก็บ

ถูกต้องป่ะไม่ต้องทุกอย่าง ในร้านทุกอย่างร้าน
ขอบอกว่าเรื่องความเป็นระเบียบวินัยเนี่ย

นอกจากจะรณรงค์ให้คนเก็บภาชนะ

ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแยก
ประเภทภาชนะด้วยหรือขยะนั่นแหละ

คุณก็ต้องเก็บคุณไปกินที่โรงแรมคุณก็ต้องเก็บ

ขออีกสองข้อหาช้อนหาตะเกียบไม่เจอจะทำยังไงดี
หากไปที่ร้านอาหารที่ร้านหมูย่างเกาหลีเนี่ย
เมื่อเขานำอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะฮะไม่ให้ช้อนกับตะเกียบมาเนี่ย
อย่าไปเสียงเรียกเขาพนักงานเหมือนคนไทย
เอาเอาตะเกียบไปไหนช้อนอยู่ไหน นะฮะ
เขาบอกว่ากรุณากวาดดูรอบก่อน
รอบๆโต๊ะก่อน ช้อน ตะเกียบเนี่ย เขามัก จะซ้อนไว้อยู่ ใต้ลิ้นชักว่า ส่วนใหญ่เขา จะชอบใส่ไว้อยู่ในใต้ตรงโต๊ะอย่างเงี้ย เอาเห รอ
หลายที่นิยมเก็บช้อนตะเกียบกระดาษทิชชู่ไว้ในนั้น
ยิ่งกว่านั้นเนี่ยบางร้านเก็บกระดาษทิชชู่ไว้ที่ไหนคุณรู้ไหม
เหนือศีรษะ เหนือศีรษะนะ

อย่าไปหน้าแตกขอช้อนขอตะเกียบเขา
หรือถ้าไปแล้วอย่าถามหาผักชี
ญี่ปุ่นถามหาได้ผักชีคนญี่ปุ่นก็กินกัน

เนี่ยอย่าไปขอผักชีเพราะคนส่วนใหญ่คนเกาหลีเนี่ย
เข้าข่ายเกลียดผักชี
ม้าไง ทำไมอะ คุณแม่เขาไปเขาก็ไม่
กินผักชีอยู่แล้ว ตายแล้วตายแล้ว อย่างนี้นะอ้วก กินผัก

ได้อะ ไม่กิน เขาก็ไม่กินเขาไปก็
เขาบอกว่า ที่คุณแม่เขาแพ้ท้องอะไปกินผักชีเขาอ้วกเลยเขาเลยไม่ไม่ชอบกินผักชี หรือว่าไปเกาหลีบ่อย ตอน
อยากรู้ไหมว่าผู้ชายเนี่ยใส่กางเกงในซ้ำหรือเปล่า

ทำการสำรวจผู้ชายอเมริกัน หนึ่งพัน คน
พบว่าเกือบครึ่งนะคะคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ยอมรับว่าพวกเขาสามารถใส่กางเกงในซ้ำกันสองวันได้

สบายอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์คือแบบว่าสอบถามว่าเคยใส่แค่ตัวเดียวนานสุด

บอกว่าใส่มากกว่าใส่มากกว่าสองวัน
หมายถึงว่า ใส่ถึงหนึ่งสัปดาห์

ส่วนเสื้อผ้าเนี่ย ใส่ ใส่น้อย ใส่ใส่ซ้ำสองแบบว่าสอง แต่พี่ชอบ ซื้อกางเกงใน

แต่กางเกงในเนี่ยสองครั้งได้แล้วก็ถึงหนึ่งสัปดาห์ก็ได้
แต่ว่าทางด้านพญาติวิทยานะคะแล้วก็จุลชีววิทยาเขาบอกว่า ค่ะ
อย่าใส่แบบนี้เพราะว่ามันจุลินทรีย์ที่อยู่ในนั้นเนี่ย

ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรพอพี่เหมียวอธิบายก็นึกภาพตาม

หนูว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละ

นี่คนอเมริกันนะ โอ้นะ
เรามารวมผลงานของนางงามไทยในปี
สองพันสิบเก้า สารพัดนางงามนางงาม

เวทีระดับโลกเนี่ยได้มาถึงสามมงใหญ่เน้นๆไปเลยนะคะ อ่า อ่า
ต้องจะบอกว่าสำหรับสาวงามคนนี้ถูกให้เป็นนางสาวไทยคน
เขาเรียกว่าเป็นสาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์นางงามไทยสำหรับบิ้น
สิริธรลีอร่ำวัด
สาวงามวัย ยี่สิบห้า ปีค่ะเป็นดีกรีเพศรัชกรหญิง

และก็เป็นตัวแทนของสาวไทยที่เข้าไปร่วมประกวด
ซึ่งก่อนอันนี้เธอต้องพิสูจน์ตัวเอง
แล้วก็ต้องก้าวผ่านคำวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะมากทีเดียว

จึงทำให้เธอนั้นก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างไปได้
แล้วก็คว้ามงกุฎมาครอบครองได้สำเร็จนะคะ
ถือว่าเป็นความภูมิใจของชาวไทยมาก
สาวงามคนต่อมาต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยก็
เป็นที่จับตามองมากเลย
สำหรับพลอย พีรัชดาขุนรัก

แล้วก็รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบเก้า
อีกหนึ่งสาวงามที่เรียกว่ามากความสามารถจริง
เธอก็ได้เป็นตัวแทนสาวไทยเข้าร่วมประกวดนางงาม
ที่จัดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์
แล้วก็สามารถคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ
พ่วงด้วย สาม รางวัลสุดพิเศษด้วย
ไม่ได้บอกมาแต่ได้เยอะ ใช่คนนี้ได้หมด ล่าสุดสดๆร้อน ได้รางวัลเล็กด้วย
สำหรับตัวแทนสาวไทยแอนแอนโทเนียโพซิล
ที่เอาชนะสาวงามจากทั่วโลกกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ
หน้า เหมือนสเปนนะ หน้าทรง ปอร์โตริกันสเปน อะไรนะ ที่จัดขึ้นที่ประเทศโปแลนด์ หน้าแบบสวย มากนะคะ อันนี้ก็ได้มาครอบครองสำเร็จ
เป็นครั้งแรกที่สาวไทยนั้นคว้ามงกุฎในเวทีนี้แล้วก็ยังเป็นมงกุฎที่สามระดับนานาชาติ
ต่อจากน้องมิ้นท์แล้วก็น้องพลอยด้วยถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนนางงาม
เรียกว่าปีที่ผ่านมา สองพันสิบเก้า เวทีนางงามนั้นคึกคักจริงนะคะ
คนนี้นี่เสื้อกับมงกุฎเข้ากัน
เข้ากัน สวยมากไหม วันนั้นกว่าจะประกาศผลตีสี่เกือบหกโมงเช้าไหม เนาะ อ๋อเหรอ

คือประเทศ host เขาคือโปแลนด์ แต่สวยมากคือตอบคำถามดีแล้วแบบว่าเดินทางชัดเจนมากเลย
นะช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะนางเอกดังละครเรียกว่ากระแสแรงแห่งปี สองพันสิบเก้า จะเป็นใครบ้าง
มาค่ะ ไหนนางเอกนางเอก
ปีนี้เราได้ยอมรับว่ากระแสนางเอกเนี่ย หลายคนก้าวขึ้นมาเป็นอันดับต้นได้เยอะพอสมควรนะ

ถูกเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้ดังเราเริ่มอันดับหนึ่งก่อนเลยดีกว่า
คนนี้ก็อยู่ในวงการมานานนานจริง
จริงแต่บทคนมันจะดังอะ สองดังตั้งแต่แบบว่าบุพเพบุพเพมา
ปุ๊บนางมากงกรรมต่อก็ดังต่ออีกเนาะ คือดังเป็นเรื่อง
ก็ ยิ่งนางมาได้เป็นแฟนกับเวียใช่ไหมล่ะก็ทำให้ทั้ง
คู่เนี่ย เหมือน เหมือน ส่งกันอีกไม่รู้ในฐานะนักแสดงเขาบอกว่านางเป็นคนที่ ส่งกันขึ้นไปอีก
สามารถถ่ายทอดบทบาทได้เก่งมากจริงๆเขาบอกการแสดงการแสดงของ
นางเนี่ยค่อนข้างจะเก่งพอสมควรอย่างเช่นบทของนางเนี่ยเป็น
ผู้หญิงชาวบ้านที่ปากกัดตีมถีบอย่างกงกรรมอะเนาะแล้วก็มาเป็น
โสเพณีการทำคุณสัยนางเป็นคนที่เล่นละครที่เก่งพอตัวเนาะแล้ว
ก็มีการใส่มิติตัวละครแล้วก็ไล่ระดับความสนใจเพราะว่าต้อง
ยอมรับผู้กำกับเก่งด้วยเรื่องนี้ ทำเอานางเก่งจนได้จนแบบ อืม
ว่าดังอะบทคนเรามันจะดังอะ บทส่งเลยทีเดียว บุเพไม่ต้อง
พูดละอันนั้นสุดๆเลยเรตติ้งนะกระหน่ำ เป็นย้อนยุค ในที่สุด ล่าสุดเนี่ย
เขาบอกว่าการสวมบทเป็นเจ๊ดันให้กับพระเอกใหม่คือพีคกอง
ทัพอันนี้เป็นลูกของใครนะ ลูกของดาราปราบยุทธพิชัย
ป่ะ ให้รักพิพากษา Dare to Love เนี่ยก็ต้อง
ติดตามเพราะว่าบทบาทครั้งนี้นางจะเป็นยังไงนะฮะ อีกคนนึง คนนี้
เราเห็นมาตั้งแต่เด็กจริงเด็กจริงคือใบเฟิร์นพิมชนก
เริ่มจากเล่นหนัง ใบเฟิร์นพิมชนกเล่นจากหนังไปอยู่ช่องเจ็ด
ตั้งนานนาน ก็ไม่ดัง ไม่ดังคือโอเคคนรู้จักแต่ก็ไม่ดังเปี้ยงอะนะฮะ อืม
หลังจากที่นางเป็นนักแสดงอิสระดูเหมือนจะกลายเป็นนางเอกขาย
ฝีมืออะแล้วก็กล้ารับบทที่ฉีกอาจจะเป็นเพราะบทที่นางได้มา
แบ๊วไว้ส่วนใหญ่ ปรากฏว่าเมื่อนางเป็นสาวปุ๊บนางสวยขึ้นปุ๊บใช่
เนี่ยเล่นละครเนี่ย ละครอาจจะไม่ใช่เรตติ้งแบบว่าเท่ากับกงกรรม
ไม่ได้ทำกับบุภเพแต่ปรากฏใบเฟิร์นเป็นนางเอกกระแสออนไลน์
อันดับต้นๆของประเทศไทยฮะ กระแสออนไลน์ต้องยอมนางไม่เป็น
สองรองใครเลยจริงๆในปีนี้ผลงานที่เธอพูดถึงก็คือการรับ
บทสาวประเภทสองบ้างล่ะในละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวที่
เล่นเป็นกระเทยนี่แหละเป็นเพศที่สามเนี่ยสำหรับผลงาน
ใบเฟย์ที่ชมต่อจากนี้ก็เป็นแบบว่าสร้อยสบันงาทาง
ช่องสาม ซึ่งเธอจะได้เล่นคู่กับนายณภัทรอีก เรื่องหนึ่ง นะ ใช่ไหม เออไม่ได้ เซ็นนะแต่ไป เล่นนะเออเอาสิ เออ เล่นกับนายเลย ละครของนกจริยา ถูก ฮะ มีอีกหนึ่งคนมินพีชยา มิน ใช่ อืม
พีชยาเนี่ย เรื่อง นี้เรื่องเรื่องอะไรฮะจากปีนี้ เออ ลด อ่าสองนาลี อ๋อ โดยเฉพาะฉากที่นางโดนลงแขกเนาะเนาะที่แบบว่านางมี มีอะไร ใช่
หลายคนคนพูดถึงกันเยอะแล้วมีการแชร์กันอย่างมากมายก็
ทำให้ได้เห็นว่านางเนี่ยเหมือนแบบพัฒนาการในการเล่นเรื่อง
สองนาลีเนี่ยที่ทำเอามารีเมคอีกครั้งแน่นอนว่า กับแบกความ
หวังอะบนบ่าของเธอแต่ปรากฏว่าเมื่อนางเล่นละครเรื่องนี้ออก
ไปเนี่ย มันดีจริงๆคนเชื่อสนิทใจเลยรวมถึงกล้าฉีกภาพ ดีดี
ลักษณ์เดินผู้หญิงแบ๊วปกติภาพลักษณ์นางจะเป็นผู้หญิงแบ๊วใช่
ไหมของตัวเองเนี่ยเพราะบทในสองนางเรียนทำให้เห็นจุดเด่นอย่าง
ความสามารถของนางอย่างเต็มตัวเลยนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนี้ที่แบบจะได้
เห็นคือสะพ้ายอิมพอร์ตกับมิคทองระยะนะ ยังไม่ออกใช่ไหม ถ่ายทำอยู่นะฮะ ค่ะยังค่ะปีหน้า อีกหนึ่ง
เรื่อง อีกหนึ่งคน ที่เล่นละครเยอะนะปีที่แล้วที่ปีปีที่ ใครคะ
ผ่านมานางเล่นละครเยอะ แป๊กก็เยอะ แป๊กก็เยอะนะใหม่เล่นละคร
ก็เยอะ แต่แป๊กของนางก็มีพอมีคนดูแต่ก็ไม่ได้เป็น
กระแสที่หวังไว้แต่ปรากฏรัก รักฉุดใจเรื่องเดียวไม่ใช่เหรอ
แล้วเล่นเรื่องเล่นกี่เรื่องวะ นางสาวนางเสือนางก็เล่น นางสาวไม่จำกัด
นามสกุลเห็นไหมขนาดพี่ติดตามทุกอย่างพี่ยังไม่รู้นางสาว
ไม่จำกัดนามสกุลนางก็เล่นนางเล่นอะไรอีกวะ แค่นี้แหละแค่สอง ใช่ไหมมีสองเรื่อง
ไม่แป๊กหรอกกระแสมีแน่ๆแต่เรตติ้งคงไม่ ดีเท่า ไม่ได้ คือคือเขาไม่ได้
ที่นางก็เล่นรู้สึกจะเล่นกับเต๋อด้วยใช่ไหม

แต่มีพระเอกหลายคนพระเอกสี่ห้าคน

ปรากฏว่านางมาสามารถ
ทวงบันลังทั้งออนไลน์

ประสบความสำเร็จเพลงดังเหลือเกิน
ใหม่ดาวิการักฉุดใจนาย
ฉุกเฉินเนี่ยกลายเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เกิดกระแสในหมู่

ความดีความชอบที่ควรจะยกให้การแสดงของใหม่

อาจจะเงียบหน่อย กลายเป็น พลิกเลย จริงๆอือฮึสองสี่ลบเลย

เลือกใครสักคนเนี่ยทำให้รู้สึกไม่หมั่นไส้อะ

แต่เรื่องที่น่าจะติดตามนางต่อไปเนี่ย
ก็คือเรื่องวันทอง

เหรอ น่าจะ น่าจะไม่แน่ใจน่าจะหนัง

ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อีกหนึ่งคนมุกดา มุกดานี่ฉันก็เพิ่งมารู้จักตอนที่อะเห็นไหม ละครนะคะ

ราละครมากกว่าพี่เออถ้าเป็นแกมมี่พี่ยังไล่ได้หมด มุกดาอะพี่เหมียวรู้จัก น้องมุกดา

แต่ว่าเห็นหน้าน้องอยู่คุ้นหน้า

รเดช มัทุรสโลกัน น้องอยู่ช่อง อ๋อ มัทุรสโลการ

คือมัวแต่มองผู้ชายขอโทษค่ะ เนี่ย มุก

ก็จะได้รู้ อ๋อคือเขาขึ้นมาตอนนี้เลยน้องคนนี้ ตอนนี้นางน่าจะขึ้นมาเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆแล้วล่ะ

เวรี ของไอ้หนิง ของแม่หนิง

เขาทำงานจริงเขาทำงานเยอะ อ่าอ่านั่น

มาถึงคนดังสบั้นรักเลิกราในปี สองพันสิบ

เป็นคู่ที่แบบมีข่าวเมาส์หลุดออกมาก่อนหน้านั้นน่ะนะคะ

กับคุณพีชพัชระก็ไม่เหมือนเดิม
ตอนแรกคุณพีชก็บอกว่ายังไม่ได้เลิกกัน
จนมาวันเกิดแพทิเซียที่ไร้เงาหนูพีช
แล้วก็ยังมีเค้กวันเกิดรูปหมีจนเกิด

ไม่สนิทอย่าติดหมีพร้อมกับภาพหลุดแพทิเซีย

คู่ที่สองคือคุณตูมตามกับคุณหญิงหญิง

ต้องปล่อยให้เขาไปเป็นในทิศทางที่ถูกต้อง

อีกคู่นึงที่ต้องจบความรักลงแบบง่ายหลังจากที่ตูมตามเป็นฝ่ายเอ่ยปากโทรไปขอยุติความสัมพันธ์กับสาวหญิงหญิง
ซึ่งช่วงที่ทั้งคู่เลิกลาก็หนุ่มตูมตามก็มีภาพหลุดไปจุ๊บกับนางเอกสาว ดีกรี นางงาม ก็ใช่ไง
อันนี้อีตูมแรดเองไปว่าผู้หญิงไม่ได้อีตูมแรดเอง
ไม่แต่คุณตุมตามพ่อหอมยอมรับในภายหลังว่าเคยคุยกับคุณลูกน้ำจริงช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเป็นเพียงแค่พี่น้อง
ส่วนหญิงเองก็ทำได้เพียงทำใจให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ตอนนี้ยังมีหลายคนที่ลุ้นให้กลับมารีเทิร์นกัน
คู่ที่สามคืออองตวนกับชิปปี้ค่ะ
รินกับแฟนหนุ่มนักมวยอองตวนปินโตนะคะหลังจากที่คบหากันมาหลายปี
แล้วก็ทั้งคู่ตกลงลดระดับสถานะจากแฟนมาเป็นพี่น้อง
ซึ่งตอนหลังอองตวนเขาออกมาโพสต์ยอมรับว่านอกใจชิปปี้จริงแต่ไม่ได้ครบซ้อนนะคะ
ส่วนคู่ที่สี่ ประโยคเด็ดจริง
นี่เขาเขียนสรุปมาเลยเป็นข้อความแห่งปีเลย
นอกใจแต่ไม่ได้ครบซ้อน
คู่ที่สี่คุณต้นหอมคุณซัน อะค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าความรักก็มาถึงทางตัน
สำหรับคุณต้นหอมกับคุณสันประชากรเนี่ยนะคะ
เริ่มจากที่ไม่ได้เห็นภาพทั้งคู่เนี่ยหวานกันมาสักพักนึง
ต้นหอมเนี่ยออกมาประกาศชัดว่าเลิกกันแล้ว
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีชื่อของสาวเซ็กซี่คนหนึ่งที่ชื่อน้องบลูเข้ามาเกี่ยวข้อง
สมน้ำหน้า มึงแก่ไงอีหอม

คู่คุณแท็กพระรันยูกับคุณเบลอดิรา
คุณตายชุติมาคุณทิมพิธานะ
คุณส้มชะนันดากับคุณธีรยุทธ์จิราธิวัฒน์
แล้วก็ซองเฮเคียวกับซอง จุงกิซงจุงกิ

อ่านว่าเหมือนจะกลับมาดีกันเพราะเธอใส่แหวนต่าง
บ้างเขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะอันนั้นก็ถ่ายแบบค่ะ
ตอนนี้อยากติดตามนะ อะช่วงหน้าไปที่คู่จิ้น ลุ้น ชอบ
ฟินรับ สองพันยี่สิบ กันบ้าง มีใครบ้าง
เดี๋ยวกลับมา เต๋อโป๊บเต๋อโป๊บ
อ้าวเขาเรียกว่าคู่ขวัญกันเลยทีเดียวนะคะ
คุณเต๋อคุณโป๊ปคือเขาทำงานด้วยกันอย่างนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเต๋อกับโป๊
มาเป็นคู่ขวัญอะไรกันได้ยังไงนะคะ
อย่าเรียกพี่ว่าพ่อ ทำให้แฟนๆส่งแรงใจ เออ
กับเคมีของคุณโป๊ปแล้วก็คุณเต๋อฉันทวิทย์
ให้เป็นคู่จิ้นกันล่าสุดยิ่งตอกย้ำกระแส
คู่ขวัญโป๊บเต๋อมากค่ะเมื่อทั้งคู่เนี่ยมาฟาดแข้งเตะฟุตบอลกัน
ก่อการดีปีสองด้วยกันนะคะจนเกิดแฮชแท็กขึ้นมา
ด้านหนุ่มเต๋อเองก็บอกว่าเปิดเผยถึงเรื่องนี้
อันนี้นี่เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดแล้วก็ แปลก ใจ มากทีเดียว ไม่คาดคิดอยู่แล้ว ค่ะ
กับการที่เป็นคู่จิ้นกับโป๊ป ตอนนี้ก็งงเหมือนกัน
แต่ก็น่ารักดีเป็นอะไรที่แปลกดีจริงเขาเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้ว
คือตนไปแซวเขาให้คนอื่นเห็นแต่เวลาที่คนอื่นไม่เห็นก็ดีใจ
ขอบคุณที่จิ้นกันถ้าตอนที่หนังที่เล่นด้วยกันเข้า
อย่าลืมตามมาจิ้นกันนะ อย่าลืมนะคะ

ปีนี่เรามาถึง ถ้าดูอย่างนี้ใครเป็น
ได้หมดโอ๊ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะเธอ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นถ้าสวย
ซีรีส์วายแม่มันก็ต้องมีตัวพระตัวนางไง

ก็แน่นอนเขาก็จะมีละครมาตลอดเวลา
แล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่กี่สิบเรื่องไม่รู้อะ
แต่ที่จะออกแน่ในปีนี้

เรตติ้งจบไปที่ ห้าจุดหก เนี่ย เพราะว่าในข่าวนี้เขียนว่า เจ็ดจุดหก ไม่ใช่นะคะ ห้าจุดหก เอา สุดยอด ในกรุงเทพไงแม่
ก็คนดู สี่สิบสี่ ล้านคนแล้วก็ออนไลน์ก็สอง สอง สองล้านสอง
มาเปิดด้วยเรื่องละครเออสองร้อยอะไรวะ
ล้านวิวใช่ไหมสองร้อยล้านวิว
เปิดเรื่องเรื่องแรกเลยนะคะเรื่องดั่งดวงหฤทัยนี่ถ่ายทำมันยาวนาน
อันนี้เป็นก้าวกับเกรทนะฮะมาอีเกรทหน้าแหลม
อันนี้จบไปค่ะ จบไปแล้ว จบไปจบไป
นี่ ดังดวงหฤทัยติ๊กเจษฎา

ปีค่ะเพราะว่ารอให้หิมะตกหิมะละลายอะไรนะดอกไม้ขึ้นในออสเตรีย

ฉันจะพูดเอาจริงสิแก
ออสเตรียเนี่ยถ่ายเยอะแต่ส่วนใหญ่ในเมืองไทยนะแน่นอน
แล้วก็ที่ญี่ปุ่นก็คือรอดอกไม้อันนี้ขึ้นดอกไม้อันนี้ลง

มันมีเวอร์ชันแรกเลยเป็น ที่เติ้ลแจ้งเกิดเลยใช่ไหม
รถเมย์เล่นมณิสราเป็นพี่เวียกับขวัญ

มือปราบข้าวสารเสกอันนี้เป็นละครเย็นใช่ไหมคุณ
มาคู่กับน้ำหวานเลยขึ้นแท่นมาเป็นพระเอกนางเอกเลยนะ
นี่คือเป็นพระเอกแล้วเหรอ เออนางเป็นพระเอกตอน
ละครเย็นเนี่ยก็ได้อยู่นะแล้วก็น้ำหวานอันนี้
มาลงแล้วเออน่าสนส่วนฟ้าฝากรักเป็นละครไม่ควรพลาดเพราะว่าเป็น

ผจญชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เออพงมิ้น ใช่คือใครอะ
เต้ยพงศกร เต้ยพงศกรเออทำไมมันหล่อขึ้นเด็กลง
มิ้นท์ชาลิดาเอ้ยเต้ยมันหล่อขึ้นเรื่อยเธอ
แต่ มันออกกำลังกายหนัก จริงๆนะ เพราะเมื่อก่อนมันเด็ก เดี๋ยวนี้มันจริงๆมันอายุน้อยมากนะ
นี่มันกำลังโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยนะ
ไปอยู่กับพุทธแล้วแบบวิ่ง อันนี้ค่ายอะไรค่ายอะไร
ฟ้าฝากรักค่ายไหนเธอ ค่ายบอดคาสต์ป่ะ ใช่ ไม่แน่ใจ
บอดคาสเห็นไหมส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือผมอาถรรพ์นิดนึง
โอ้โหไตเติ้ลโหดมากนะครับ เนี่ย นะ โอ้โหอันนี้ใคร เล่น
ได้ดูแน่วันที่หกนี้ได้ดูแน่นะแนวลี้ลับแน่นอนนะคะ
น้ำตาลพริกหมดบาดไว้เป็นผัยหือยหนังสำหรับผีส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เป็นเรื่องนักธุรกิจไฟแรงไม้วริศไม้วริศกลับมาอีกแล้ว นี่ เออเพียบเออปรางกันกันนรันประกบคู่กับ ปรางกันนรันมานี้ขึ้นท่านมาเป็นนางเอกแล้วนะคะแม่หญิงจากบุพเพสันนิวาสของเรากับน้อง มะปราง เอามาปังเป็นนางเอก ปราง
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือทุ่งเสน่หาคนเขียนคนเดียวกับกงกรรม
แต่เรื่องแรกนี่คือทุ่งเสน่หามีทั้งหมดสามเรื่องนะฮะ

หลังจากกรงกรรมประมาณห้าปี

ท็อปจรนมากับเต้ยจรินพร
จิ๊กจุกจิ๊กส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือซ่อนเงารัก
ฟังชื่อแล้วก็แน่นอนนะคะต้องเป็นเรื่อง ซ้อนซ้อน ใครอะคะ
เขาชื่อ ก๊อตก๊อตอิทธิพัฒน์ที่ลิชชี่ลิชชี่จริงๆหมดสัญญาไปแล้วนะน้องลิชชี่
ในเรื่องนี้ค้างอยู่ ก็ทิศพัฒน์ที่เล่นเป็นน้องแมทในเรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาว อ๋อน้องผู้หญิง ใช่
อันนี้มาเป็นพระเอกเต็มตัวใช่แล้วค่ะริชชี่เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
ได้เป็นสองตัว อีกเรื่องหนึ่งแองจี้อยากดูมากเล่บรรพการพัม
พามพามแนวผจญภัย ปริศนาย้อนไปย้อนมาเจมส์จิกับแต้วมาเจอกัน ว้าว
ไม่ใช่ใครนะ คุณหมอพงศ์หมอพงศ์เออเอ้ยใช่เปล่าวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดผิดอย่าไปอย่าอย่าเพิ่ง ของคุณคุณหมอพงศกร
เป็นละครย้อนยุคเหรอ แล้วก็

แล้วก็พี่ป๋อนะ ผู้ชายอีกคนนึงใคร อะ อ่า ดูพี่ ป๋อดูท่าพี่

เอ๊ะทำไม ตรงแสงตรงพี่ป๋อดูแปลกๆนะคะ ลพบุรีนะ ทวารวดี
ไม่เอาไม่เอาไม่พูด น่าจะใช้บริษัทเดียวกับพี่เหมียว

ช่องสามเขาเรียกตอนเย็นว่าพรามทำหนึ่ง

อ้าวหมดช่วงนี้อีกแล้วเหรอ ฮะจบอีกแล้วเหรอ

เป็นคนที่ติดดินเวียสกลวัฒน์เนี่ยอยู่ง่ายกินง่าย

เขามีที่ดินที่ต่างจังหวัดของเขาเยอะ
มีที่ถุงหน้าบ้านหลังเล็กเนี่ยรอบทุ่ง
เขาทำเป็นบ่อปลาอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยนะฮะกับนี่

อันนี้เรียกว่าเล็กเหรอคะ สุดลูกหูลูกตาขนาดนี้ นะ
กับบ้านของตัวเองเขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมาจากน้ำพักน้ำแรงในวงการบันเทิง
ซึ่งไม่ใช่บ้านหลังใหญ่โตกับที่ดินผืนนาฮะ
นางก็เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรของนางอย่างนี้
นอกจากเวียแล้วก็แฟนคลับเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมทำบุญต่างเนี่ย
เนื่องจากวันเกิดเนี่ยยังชอบชวนเพื่อนแก๊งเพื่อนเนี่ยไปช่วยทำกิจกรรมกันดีๆนะ
อีกหน่อยก็คือเศรษฐีที่ดินน่าจะเป็นเวียสุกลวัฒน์ นั่นน่ะสินะ

คืออย่างนี้ค่ะคุณเวียเขาเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเนี่ยทำที่ดิน

ใกล้อะไรเนี่ยคุณพ่อก็รับซื้อไว้
ตอนหลังเนี่ยเยอะจนเนี่ยหาไม่เจอแล้วไม่รู้ซื้อไว้ที่ไหนบ้าง

เวียบอกว่าตอนนี้ดีมากมีเว็บหนึ่งใส่ชื่อหัวโฉนดเข้าไปเลย
ขึ้นมาเต็มเลยฉันฟังแล้วฉันรู้สึกโอ้ยแล้วชื่อคุณพ่อเต็มเลย
เขาไปดูเบลล่าเรื่องที่ตอนเบลล่าถ่ายเรื่องกงกรรมพอใจยัง
จริงนะคุณผู้ชมเจอกันพรุ่งนี้นะคะหกโมงเย็นค่ะ
วันนี้ไปก่อน ครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับ เรื่องนี้นะครับ อย่าเรียกพี่ว่าพ่อ
พ่อพี่เรื่องอะไรวะ เรียกพี่ว่าพ่ออย่าเรียกพี่ว่าพ่อ ฮะ อย่าเรียกลุง ครับ เรียกพี่